ที่สำคัญในช่วงนี้เอาเราพูดถึงครูมาเยอะแล้ว

ใช่เป็นเด็กที่น่ารักมากเลย
มีคนชื่นชมในโลกโซเชียลกันเยอะมากคุณผู้ชมค่ะ
เด็กคนนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะคือพูดถึงเด็กก่อนดีกว่า
เด็กธรรมดาอย่างคุณชนะเนี่ยห้าหกขวบนี้คุณทำอะไรวันหยุดพักผ่อน
ก็เล่นลูกแก้วกินดินกินทรายไปเรื่อย
คุณต้องดูน้องตัวนี้เป็นตัวอย่างอายุหกขวบ ครับ
ขยันช่วยงานที่บ้านขนาดนี้เนี่ยคุณดูสิมือเป็นระวิงเลยนะคะ
คนนี้คือเด็กหญิงรักรัฐเตชาวงศ์หรือว่าน้องแบมบู
อายุหกขวบเองอยู่โรงเรียนอนุบาลเชียงราย
ทุกวันหลังเลิกเรียนเนี่ยนะคะน้องแบมบูก็จะออกมาช่วยคุณแม่ขายไข่ไก่
รวมทั้งมีการจัดเรียงแล้วก็คัดไข่ไก่ไว้ตามขนาดต่างด้วย
เพื่อที่จะเตรียมจำหน่ายให้กับลูกค้าที่ร้านคลังไข่สดอำเภอเมือง
โอ้โหเห็นไหมมีรับเงินทอนเงินได้
ชำนาญมากแค่วคล่องมากเลยนะคะ
ซึ่งน้องแบมบูบอกว่าการที่มาช่วยคุณแม่ขายเนี่ยนะตัวเองไม่เคยรู้สึกอายเลยนะ
คุณดูเวลาน้องเขาจัดไข่วางเรียงสิ ดูสนุกมากกว่า
แล้วก็การทอนตังขายไข่อะไรอย่างนี้ก็ทำให้น้องได้ฝึกทักษะในการแบบคิดเลขไปด้วยนะคะ
ขณะที่คุณแม่ของน้องแบมบูก็บอกว่าทุกเย็นน้องจะมาช่วยขายไข่ไก่เป็นประจำเลย
ซึ่งที่ผ่านมาก็ฝึกให้น้องมีสมาธิไม่ใจร้อน
เพราะว่าการที่จะนำไข่มาวางเรียงต้องมีการจับวางเบา
ถ้าเกิดวางไข่แรงเกินไปไข่ก็จะแตกไงเสียหาย
ใช้เวลาสอนน้องแบมบูอยู่แบบนี้ประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้นเอง
น้องก็สามารถทำได้อย่างชำนาญแล้วก็มาช่วยที่บ้านขายไข่ไก่ได้เลย
ทุกครั้งนะคะในส่วนที่น้องมาช่วยขาย
แม่จะแบ่งเงินส่วนนั้นเอาไว้ซื้ออุปกรณ์การเรียน
เป็นค่าใช้จ่ายต่างให้กับน้องเพื่อแบบไปโรงเรียนด้วย
น่ารักมากปรบมือหน่อย ยอดเลยนะครับ
แหมเป็นน้องหนูตัวอย่างนะใครที่เป็นเด็กแล้วก็ที่บ้านน่ะ

ก็ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานแบบน้องคนนี้ได้นะ
น้องเขาไม่อายเลยนะอายุหกขวบเนี่ยโอ้โหขายไข่แบบชำนาญมากเลย
คืออย่างเราไปจับไข่ยังมีแตกเลย
จริงต้องใช้สมาธิสูงมาก
แปลว่าแบบฝึกให้น้องเนี่ยสมาธิมีสมาธิดี